ใส่ไข่สดใหม่

หายไปไหน เดี๋ยวนางก็โผล่มา เออยังไม่ถึงเวลา เออโอ้ยตาย นั่งอยู่

คุณหนุ่มกินกระทงนะ

มันก็ไม่เหมือนนางนพมาศอะ แก้วหน้าม้า แล้วคุณดูเป็นอะไรอะคะ สวัสดีค่ะ
สุขสันต์วันลอยกระทงค่ะ อะไรนะคะ แม่มณี แม่มณี แม่มณี
ยังอยู่ที่อื่นค่ะ อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
อยู่ที่ไหนไม่รู้ค่ะวันนี้น้องแองจี้นะคะ
เบอร์สองค่ะ เดี๋ยวก่อนผมท่านได้แต่ใดมาผมท่านนะคะ

ทรงฟาร่างูเห่าค่ะแม่กระเทยจะรู้กันคุณแม่
เบี่ยงสีไม้ผมทรงเบี่ยงสีไม้
ลิปสติกตัดกับสีเครามากเลยนะ
ขอกลับไปที่ผมไม่ใช่งูเห่าค่ะ

แต่มีคนบอกว่าการจราจรจะคับข้าง

ก็วันนี้คุณแม่พระที่บ้านโทรมาบอกเลยว่า

อย่าลอยหลังเที่ยงคืนถ้าลอยหลังเที่ยงคืนน่ากลัว
เพราะจะกลายจากรอยวันจันทร์กลายเป็นรอยอังคารไหม

ยังไม่เผาเว้ยยังไม่ลอยอังคาร
เอ้าไปเรื่องแรกในวันนี้ก่อน
เอาก่อนเรื่องแรกวันนี้ใครจะไปเที่ยวรอยกระทงที่ไหน
ก็ส่งไลน์มาบอกได้นะครับ

มายไทยรัฐ ใช่ไหม

ระวังบุตรหลานด้วยเวลาพาบุตรหลานไปลอยกระทง
เพราะบางทีก็อาจจะเกิดอันตรายเด็ก

กับสองกระทงที่จะใช้ลอยนะฮะ
ก็ขอให้เป็นแบบกระทงที่ย่อยสลายนะฮะ
บางทีเนี่ยก็จะเป็นกระทงที่บางทีบางคนใช้เป็นพวกโฟ

ไม่กระทงน้ำแข็งแล้วเวลาพอลอยแล้วมัน จม เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ตัวอย่างก็ไม่จมมันก็จะปริ่มน้ำคุณแม่ เดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดูคุณแม่ วันนี้นั่งทำเองนะครับพยายามทำตามแบบ ใช่ค่ะ มันปริ่มปริ่ม ให้ดู ที่เอาน้ำแข็งเอา เอาดอกไม้ใส่ไปในน้ำแล้วแช่แข็ง
รอยกระทงแบบไหนดีวัสดุนะฮะ
น้ำแข็งทันทีที่เนี่ยเวลาย่อยสลายทันทีที่เทียนดับก็จะสลายขนมปังสามวัน
ใบตองกล้วยไม้ดอกไม้ที่สิบสี่วันเห็นไหมทูบสิบสี่วันเทียน
เชือกดูเหรียญดอกไม้ไฟร้อยปีโฟมห้าสิบปี
แม็กเย็บกระดาษอันนี้พวกอยู่อยู่ในพวกใบตรงใบตองที่เขาเย็บไว้เนี่ย

เส้นได้ห้าเดือน เหรียญร้อยปีดอกไม้ไฟร้อยปีดอกไม้ไฟร้อยปี อืม
โฟมหนักสุดใช่ไหม โฟมหนัก ใช่

หนังยางสี่ร้อย ปีแต่อันหนึ่งที่อยู่นานกว่าไม่เกี่ยวกับกระทงคือซิลิโคนหน้าอกผู้หญิง
อยู่ไปอยู่ไปนานเลย มากพี่
คือเป็นกระดูกแล้วก็ยังก้อนซิลิโคนยังเกาะอยู่บนกระดูก

เรื่องกระทงเนี่ยนะที่แบบว่าต้องย่อยสลายนู่นนี่นั่นต่าง

ฉันว่านะอยากทำเรื่องถุงมากกว่า
ถุงพลาสติกที่ไม่ ใช้อะ อืม คือเวลาเ ข้าใจ ถุงกระดาษ อืมพลังงานจริงไง
เวลาเราไปทำไปซื้อของหรืออะไรอย่างนี้

ถ้าเป็นถุงกระดาษแล้วก็ง่ายมากเลย

ถุงผ้าอย่างนี้ก็ได้แป๊บนึงก็ติดนิสัยพี่เหมือนไป

ใช่สีน้ำตาลได้หิ้วนี่กลับมาแล้ว เอา

ที่เยอรมันต้องซื้อถุงพลาสติกอะ

เราจะติดติดมือแล้วเอาติดตัวแล้ว

ช่วยโลก เชิญค่ะ ถูกต้อง
ไปเรื่องแรกวันนี้นะฮะขอหมายสารจับแก๊งรีดลิขสิทธิ์
น้องอ้อมเด็กหญิงสิบห้านะครับ
ก็ช่วงนี้น้องอ้อมเร่งทำกระทงไปขายงานตอนเย็นนี้ด้วยคุณผู้ชมครับ
จากกรณีที่น้องอ้อมนะฮะเด็กหญิงวัยสิบห้าปี
ชาวจังหวัดนครราชศรีมาถูกตัวแทนลิขสิทธิ์
ดำเนินการล่อซื้อจับกลุ่มสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์
หลังจากที่น้องเนี่ยประดิษฐ์กระทงขายนะฮะโดยที่ติดรูปตัวการ์ตูนดัง
เป็นคุมะเป็นแมวกาฟิล แล้วสุดท้ายเนี่ยไปถูกเรียกเงินค่าปรับห้าหมื่นบาทนะฮะ
สุดท้ายแล้วไก่เกลี่ยกันก็ทางครอบครัวของเด็กก็ยอมจ่าย ห้าพัน บาทไป
ปรากฏว่าล่าสุดมีผู้เสียหายอีกประมาณสี่สิบรายเดินทางเขาแจ้งความ

เขาชี้แจงอย่างนี้ครับบอกว่าเขาไม่ได้มอบหมายให้กับผู้ใดจับลิขสิทธิ์ผิดกฎหมายแต่อย่างไรเลย
อ้าว นี่ไง เขางง
บอกมันมีข่าวอย่างนี้ได้ยังไงว่าเขาให้ให้คนไปจับ
ไม่มีนะฮะล่าสุดนะครับวันนี้เลยนะครับพลตำรวจตรีสุจินนิตพาณิชย์นะฮะ
ท่านเป็นครับการตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมาท่านเปิดเผยครับว่าขณะนี้เนี่ย
การดำเนินการสอบสวนคืบหน้าไปมากแล้ว โดยมีพันตำรวจเอกดิเรกปลั่งดีนะครับ
ท่านเป็นรองคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาเป็นหัวหน้าคณะพนักงานสืบสวนสอบสวน
ซึ่งขณะนี้นะครับพนักงานสอบสวนเนี่ยก็กำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดนะฮะ
แล้วก็กำลังรอเอกสารยืนยันเป็นลายลักษณ์อักษรจากบริษัทลิขสิทธิ์ตัวการ์ตูนที่เกี่ยวข้อง
โดยมั่นใจนะครับว่าภายในสัปดาห์นี้เนี่ยสามารถนะฮะรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายเรียก
หรืออาจจะขอสารอนุมัติหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องได้เลยนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งหมดนะขึ้นอยู่ที่พยานหลักฐาน
ขณะที่การตั้งคณะกรรมการสอบสวนตำรวจชุดจับกลุ่ม
ก็ได้มอบหมายให้ทางพันตำรวจเอกสนธยาแต่งแดงเพชรนะฮะท่านเป็น
กับการตำรวจภูทรจังหวัดนครราชสีมาเป็นหัวหน้าคณะกรรมการตรวจสอบ
เพื่อความโปร่งใสแล้วก็เป็นธรรมกับทุกๆฝ่ายนะฮะ ขณะที่น้องอ้อมครับ
น้องอ้อมเป็นเด็กสาวที่ถูกจับเรื่องของละเมิดลิขสิทธิ์
อายุสิบห้าปีที่ตอนแรกทำอันนี้กระทงเนี่ยนะฮะ
คุมงคุมะเนี่ยนะ เอ่อตอนนี้ก็เตรียมนำกระทงที่ทำขึ้นจากขนมปังกลวยไอศครีมเนี่ยนะครับ
นครราชศรีมาในช่วงวันลอยกระทงเย็นนี้
ซึ่งคาดว่าน่าจะได้รับกำลังใจแล้วก็ความสนใจจากประชาชนจำนวนมากนะฮะ
ที่เดินทางไปเที่ยวงานลอยกระทง
เนี่ยน้องก็ทำอย่างนี้ส่งมาให้ด้วยเนี่ย

เนี่ย ทำแบบนี้มาให้
หนุ่มมากินอะไรอยู่อะ

เราเสียใจทำไมพี่หนุ่มกินของน้องอ้อมได้ทำไมไม่ไม่กินอันนี้นะคะอยากให้

หนูทำไว้สามวันสามคืนแล้วค่ะ

ไม่ครับอันนี้เราไม่ใช่กาวใช่น้ำก็แตะแล้วครับ
แชร์ข่าว สาวสตรองคุณมาออก ขายของสุดฤทธิ์นะ ใช่ ใช่ใช่

เห็นบอกคุณถ่ายละครดึกดื่นคุณก็แข็งแรง

ผีโทรทัศน์จริง
ถึงได้บอกว่าต่อไปนี้อย่ามายุ่งเรื่องการขายของของฉันนะ

เพราะทุกคนก็ขายเหมือนกันหมด
นี่ก็รอซื้อรอซื้อเรื่องโอ๊ตปราโมทกับแพทย์น้ำประพา

เมื่อเช้านี่ก็ให้เลซิ่งกับแพทย์ภาลองชิม

เขาบอกว่าแฟนเก่าคือพ่อของเลสซิ่ง

ไม่อยู่ไม่อยู่ในเหตุการณ์อะ

นี่ส่วนที่จะเล่นลอยกระทงแล้วจะยิงโปงยิงปืนนะคะมีโทษ
นะคะท่านพลตำรวจเอกสุชาติธีระสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ดูแลงานด้านการปราบปรามเปิดเผยถึงมาตรการป้องเหตุอาชญากรรมต่างๆในช่วงลอยกระทงเนี่ยนะคะ
ก็ตอนนี้ทางภาคใต้ก็มีเรื่องที่สังหารหมู่
นะทางชาวบ้านที่เป็นชปลชลป.
ทีนี้เขาก็เลยกังวลว่าจะมีมาถึงกรุงเทพหรือเปล่านะฮะ
ท่านก็บอกว่าขณะที่ทางการข่าวนั้นยังไม่ได้รับรายงาน
จากการประสานจากหน่วยงานใดเกี่ยวกับกลุ่มผู้ไม่หวังดี
หรือว่าที่เตรียมจะก่อเหตุหรือก่อความวุ่นวายในพื้นที่แต่อย่างใด

แต่เพื่อความไม่ประมาทจึงมีคำสั่งไปยังทุกหน่วยงาน
ให้กำลังเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนลงพื้นที่หาข่าว
แล้วก็เฝ้าระวังสังเกตการณ์ทุกจุดนะคะที่จะมีการจัดงาน
ขณะที่มาตรการป้องปรามอาชญากรรมนั้นได้เน้นย้ำแต่ละพื้นที่
เฝ้าระวังการตั้งวงดื่มสุราเป็นพิเศษ

ซึ่งอาจจะรุนแรงถึงการมีการใช้อาวุธ
จนเกิดความสูญเสียทำให้ได้รับอันตรายถึงชีวิต

ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยและป้องกันการเกิดเหตุดังกล่าว
จึงสั่งให้เจ้าหน้าที่สายตรวจลงพื้นที่ตรวจสอบตามจุดเสี่ยงก็คือพวกตั้งวงดื่มนี่แหละ
มักจะเกิดเหตุทะเลาวิวาสเป็นประจำ
รวมทั้งสั่งให้มีการตั้งด่านตั้ง ด่วน เขาเรียกว่าด่านสกัดตามจุดต่างๆ
ตั้งแต่บริเวณพื้นที่จัดงานและพื้นที่โดยรอบเพื่อคัดกรองอาวุธและสิ่งผิดกฎหมาย
อีกอย่างหนึ่งคนที่เมาแล้วเนี่ยกินอยู่ที่บ้านไงสายตรวจอาจจะทำอะไรไม่ได้
ก็ต้องมามาเตือนว่าอย่ายิงปืนขึ้นขึ้นฟ้า เพราะว่าการยิงปืนขึ้นฟ้าเราคิดว่ามันพ้นนะ
แต่แรงที่ตกลงมาเท่ากับเหมือนยิงตรงเหมือนกันที่ตกลงบนหัวคนทะลุบ้านมาเนี่ยทำไมถึงตาย
เพราะว่าเขาบอกว่าวิถีกระสุนกับความแรงของกระสุนเท่ากันกับการยิงจากกระปากกระบอกเลย
มองเห็นว่ายิงขึ้นฟ้าเดี๋ยวมันตกมามันคงน้อยๆต่อยต่อยต่อยแล้วก็หายไปไม่ใช่นะคะ
แรงเท่ากันค่ะลงมานี่ก็คือเท่ากับวิถีกระสุนที่จะลงมาบนหัวคน
หรือว่าหลังคาบ้านแล้วทะลุมาโดนคนเนี่ยเป็นไปได้หมดนะฮะ
เขาบอกว่าขอตรวจสอบในพื้นที่ชุมชนและหมู่บ้านหรือว่าจุดที่รับข่าวเรื่องการมีอาวุธปืนที่
ทั้งที่ถูกกฎหมายต่อให้ถูกกฎหมายก็ไม่ได้นะคะเพราะหากว่าเป็นพบอาวุธปืนเนี่ย
หากว่าผิดกฎหมายจะยึดเลยถ้าหากว่าถูกกฎหมายขึ้นทะเบียนไว้แล้ว
จะตักเตือนให้ระมัดระวังห้ามไม่ให้มีการยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อเฉลิมฉลองเด็ดขาด
หากพบหรือมีการแจ้งเหตุยิงปืนขึ้นฟ้าจะรีบแจ้งให้รีบแจ้งนะคนที่เห็นหรือว่าได้ยินหรือรู้
แจ้งไว้ก่อนเลยอย่าให้มันเกิดเหตุเลย
ใช่ คุณเขาเห็นจริงนะที่เขาแบบเดินแนวลำกันเนี่ยก็จะมี
มีอยู่สองสามคนที่ยิงปืนแบบงานบุญด้วยอะแต่เหมือนกับว่ามันเป็นการฉลองอะให้ให้ให้มัน
แล้วเขายิงต่อกันด้วยนะคุณแม่นะแบบตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มเขาบอกอุปทานหมู่เหรอคุณแม่ เออ
พี่มันเหมือนกับเท่แล้วจะมีอยู่กลุ่มนึงในขบวนแบบงานบุญหนูเห็นเลยไปต่างจังหวัดมา

อืม ใช่ อะมาดูเรื่องดินฟ้าอากาศกันบ้างนะคะก็มีพายุเกิดขึ้นนะฮะเป็นพายุระดับสองกันเลยที เดียว อุ้ย
ก็ได้เคลื่อนตัวปกคลุมประเทศกัมพูชาแล้วก็ได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุระดับหนึ่งนะคะ
คือหย่อนความกดอากาศต่ำกำลังแรง แล้วก็คาดว่าจะอ่อนกำลังลงอีกแล้วก็สลายตัวในระยะต่อไป
พายุนี้เนี่ยนะจะส่งผลทำให้มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง
บางพื้นที่เนี่ยนะคะบริเวณจังหวัดมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์ปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีและตราด
ในระยะ หนึ่งถึงสาม วันนี้ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยอุณหภูมิก็จะลดลงนะกับมีลมแรง
ภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีอุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส
มีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุดก็ สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ
บริเวณยอดดอยแล้วก็ยอดภูนะคะก็จะมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ
ส่วนภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกอุณหภูมิก็จะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
มีอากาศเย็นอุณหภูมิต่ำต่ำสุดเนี่ยนะคะ สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ
ก็ขอให้ประชาชนที่อยู่บริเวณประเทศไทยตอนบนนะดูแลสุขภาพ
เนื่องจากอากาศก็จะหนาวเย็น นะหนาวเย็นลงในช่วงดังกล่าวที่กล่าวมาแล้วด้วยนะคะ
มีความสุขกันเลยทีเดียวสำหรับอ่าวไทยนะฮะ
ไปทางใต้กันบ้างนะคะก็มีคลื่นลมสูงนะคะ
หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าขนอง
มีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรก็ขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าว
เดินเรือด้วยความระมัดระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณ
ที่มีฟ้าขนองด้วยนะคะ ทั้งนี้เนี่ย
ประชาชนสามารถที่จะติดต่อข้อมูลได้นะคะ
ในเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะเอ่อ
พยากรอากาศก็กดไปหนึ่งหนึ่งแปดสองนะคะ
ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอาจจะรู้เรื่องหมดเลย
เดี๋ยวลองกดสิ หนึ่งหนึ่งแปดสอง
เลยนะวันนี้ ใช่ ร้อยแปดสิบกว่าเลยนะ ในกรุงเทพเหรอ ส้มอยู่หลายวัน

กรุงเทพนะ แต่พอแดดออกปุ๊บจบเลย ใช่
สวยจังเลยอะ อุ้ยตายแล้ว หนักแล้วเรา
เขามองเขาเองตัวเองแล้วเขาบอกสวยจังเลย
พระ หนักนะ หนัก อะไรหนัก
ผมเหรอ ตัวด้วยหนัก คิดว่าผมหนัก ไปอีกเรื่องหนึ่งนะฮะกรณีที่แก๊งวัยรุ่นนะครับ
หรือว่าพวกอันตภัณฑ์เข้าไปไล่ตีกันในโรงพยาบาลอีกแล้วนะฮะที่อ่างทอง
คือมันไม่จบไม่สิ้นเรื่องราวเหล่านี้คือมันเหมือนมันเป็นโซโลแกน

มันเป็นโซโลแกนประมาณแบบว่าเรื่องยังไม่จบเนี่ยต้องไปเก็บตกที่โรงพยาบาล
คือประเด็นว่ามันมีเรื่องกันมาก่อนแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยพออีกฝ่ายหนึ่งคู่นี้ไปโรงพยาบาล

แต่ผมดูแล้วเนี่ยดูไม่ใช่แก๊งวัยรุ่นนะ มันมีผสมผสานค้าเขากันไป ไม่ใช่
เกงเกิงหลุดหมดตำรวจก็ไม่หยุดไม่หยุดไงตำรวจห้ามไม่หยุด ไม่อยู่
ตำรวจไปสองนายแบบโอ้โหมาเป็นสิบเลยอะ

เจ้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองอ่างทองนะครับ
นนทวัฒน์สร้างเขตหรือว่าอาร์มอายุยี่สิบเก้าปีเห็นไหมล่ะ
มีนายบุญประสิทธิ์วีรพงศ์หรือว่าต้นอายุสิบเก้าปี
นายธนาทิพย์มุรินจันทร์นะฮะหรือว่าเอมอายุ ยี่สิบสี่ ปี

จนเป็นเหตุได้รับอันตรายแก่จิตใจและร่างกายนะฮะ
ซึ่งรวมกันถึงข้อหาบุกลุกเข้าไปในสถานที่ราชการ
โดยใช้กำลังพุทธสร้ายหรือว่าขู่เข็น
ว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายในเวลากลางคืนนะฮะ
โดยร่วมกระทำความผิดตั้งแต่สองคนขึ้นไป

ขณะที่ในแพทย์ประภาษณ์ลีสุทธิพรชัยนะครับพร้อมคณะแพทย์และผู้บริหาร

แนวทางการรักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาลนั้น

ความสำคัญกับความปลอดภัยของผู้รับบริการแพทย์พยาบาลและก็เจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลทุกคน
เหตุการณ์ดังกล่าวนะครับก็เรียกว่าไม่สมควรจะเกิดขึ้นในโรงพยาบาล
ที่ซึ่งเป็นสถานพยาบาลสำหรับดูแลรักษาผู้ป่วย
ซึ่งในขณะนั้นนะครับมีผู้ป่วยหนักใส่ท่อช่วยหายใจ

ให้ดำเนินการเอาผิดกับผู้ก่อเหตุความรุนแรงในโรงพยาบาลทุกกรณีไม่มีการยกเว้น

และผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนะครับ

คือตีด้วยอะไร
เนี่ยฮะมันก็ทะเลาะกันต่อยกัน
คือก่อนหน้านี้เนี่ยไปมีเรื่องกันมาก่อนหน้านั้นแล้ว
กล้อง วงจรปิดเขาก็จับภาพเอาไว้ได้มีภาพด้วย
ที่มีเรื่องกันตรงถนนตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะฮะ เนี่ยเนี่ยอันนี้เริ่ม

พอเสร็จแล้วคู่กรณีก็ถูกจับไปโรงพยาบาล

ก็ตามมาที่นี่ จากเรื่องยังไม่จบ
เหมือนเรื่องยังไม่จบต้องมาเก็บตกต่อที่โรงพยาบาล
ทีนี้มันก็ไปกระทบกระเทือนกับ คนรักษาผู้ป่วย
ใช่ผู้ป่วยหนักผู้ป่วยวิกฤตใช่ไหม
จะใส่ท่อให้ผู้ป่วยหนัก ไม่ฟัง
อัดเข้าไปอยู่กลางวงกันเลย
ดูดินั่นน่ะ เกงตูด เขียว ขนาดมีตำรวจหลาย ไม่ใช่ ไม่ใช่สองอะสามสี่นายแล้วน่ะ คือพี่ว่ามันมั่วแล้วล่ะนั่นเนี่ยคือใครเป็นใคร นั่น นั่นน่ะ ดูสิ นี่เดี๋ยวนี้ตำรวจจรา
คือสาเหตุมันเริ่มจากการที่คู่กรณี
ถูกเดินไปสะดุดเท้า แล้วก็เนี่ย มันยังมีเรื่องแบบ
ใจก็เลยต่อยตีกันตรงถนน

ออกมาจากห้องน้ำ อ่าแล้วก็เลยตามมากระทืบที่ตรงตรงที่จอดรถ นะฮะ แล้วก็มาที่นี่ อืม

เรื่องเหยียบเท้าคิดว่าเป็นเรื่องเล่าเรื่องขำ

ไม่หรอกและไอ้ประเด็นนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกนะ

ที่เวลาที่พวกวัยรุ่นหรือว่าพวกเนี่ยคนที่ทะเลาะกันเนี่ย
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ตามมาเก็บตกที่โรงพยาบาล

ก็ตามมาแล้วก็บางทีก็เข้าไปในห้องฉุกเฉินบ้าง

พอเห็นเข้าโรงพยาบาลหรือเราก็หยุดนะ
แล้วก็แบบเหมือนจบแล้วก็กลับไป

เสียงแตรรถก็ยังไม่ให้บีบเลยในโรงพยาบาลอะ
นี่เขาโอ้โหเข้าไปทำร้ายกันขนาดนี้ ใช่

ว่าเป็นพวกมากเลยนะพวกเยอะไงมันใช่
ใช่คือเข้าไปแล้วก็รู้สึกว่า

กลัวใครไม่กลัวกฎหมายไม่เกรงใจใคร
ยิ่งตำรวจห้ามไม่อยู่ ยิ่ง แรงมันมา คนป่วย คนเจ็บ

มีคนเจ็บนอนแบบว่าวิกฤตอยู่เนี่ย
ก็ไม่สนใจเขาก็เข้าไปอารวาสแบบนี้

คือจะมาบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการ
มาพร้อม กระเช้ากับช่อ ดอกไม้ไม่ได้ นะ เอ่อลูกแก่ โทสะ

นะฮะ ไม่ได้คนพวกนี้เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าไป จะเด็ก
เหมือนกับเพื่ออะไรอะขอโทษครับผม อะไรอย่างเงี้ย เออก็ต้องอย่างนั้นพวกใจกากปากเก่งไง ใช่รู้เท่าไม่ถึงการขอขอให้สังคมให้อภัยด้วย เออชื่อดีว่ะ ขอยืมไปใช้บ้างนะ แต่ต้องพูดได้อารมณ์อย่างคุณด้วยฉันพูดแล้วดูซอฟต์

ชานมไข่มุกก็บอกระวังอันตราย
แน่นอน ไปอยู่ในถุงน้ำดีได้ยังไง
ทำไมอะ นี่ไงจะให้เล่าเลยเหรอ?

มีภาพคนไข้ที่เป็นนิ้วในถุงน้ำดี
แล้วแบบว่าภาพออกมาเนี่ยมันเหมือนเป็นเม็ดชานมไข่มุกว่ะ

ท่านในแพทย์อารักษ์วงวรชาติผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีชน
จังหวัดนครศรีธรรมราชเปิดเผยว่า

เออสำหรับประชาชน สาเหตุ นั้นไม่ใช่เพราะกินชาไข่มุกมันคืออะไรแต่น่อง ไก่เหรอ

ว่านี่กินชาไข่มุกไม่ได้อ่านละเอียดไงอ่านไม่ถึงแปดบรรทัดไง
ตนแค่เปรียบเปลยลักษณะของก้อนว่าคล้ายชาไข่มุก
ไม่ได้เกิดจากชาไข่มุกก็ไม่ได้อ่านนะ

ใช่ครับพี่ แล้วเข้าไปแปดร้อยเมตรครับพี่ ใช่

ก้อนนิ้วของผู้ป่วยรายนี้มีลักษณะเป็นนิ้วแบบนิ้วกรดแบบก้อนๆ

หมอเนี่ยนับจำนวนก้อนนิ้วนับนับนับนับไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วนับจนนับไม่ไหวแล้วแล้วก็คือคำนวณเนี่ยก็คือ
ไม่น่าจะต่ำกว่าแปดร้อยก้อนแน่นอนเพราะเยอะมากจนหมอเนี่ยนับไม่ไหว
รู้ไหมเป็นมานานกว่าห้าปีหมอให้มารักษาก็ไม่มาดื้อ
เพิ่งมีอาการปวดท้องระยะหลังเพราะห้าปีเนี่ยเขาไม่ปวดเลย
พอปวดระยะหลังเนี่ยปวดมากจนต้องมา
หมอพยายามเอาตัวนอนโรงพยาบาลก็บ่ายเบียงไม่ยอมอีก
จนกระทั่งแบบเจอขนาดนี้ถึงได้ยอมผ่าตัดนะคะ

และนิ้วบางส่วนมาอุดในท่อน้ำดีทำให้มีอาการหนักก็คือตัวเหลือง

ติดเชื้อในถุงน้ำดีและติดเชื้อในกระแสเลือดด้วย
มีโอกาสเสียชีวิตมากหากมาพบช้ากว่านี้
ส่วนล่าสุดหลังจากผ่าตัดเอาถุงน้ำดีและนิ้วในถุงน้ำดีออก
ผู้ป่วยรายนี้ก็ปลอดภัย
โอ้โหรอตั้งห้าปีกว่าจะยอมมา
แต่ว่าตอนนี้ยังนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลที่นครศรีธรรมราชอยู่นะคะ
แพทย์อารักษ์ก็กล่าวอีกว่าสาเหตุของนิ้วในถุงน้ำดี
มันมีสองสาเหตุคืออันแรกก็คือเกิดจากคอเลสเตอรอล
มันเป็นสารประกอบในถุงน้ำดีนะคะคอเลสเตอรอลและบิลิรูบิน
ซึ่งนิ้วที่เกิดจากคอเลสเตอรอลนั้นจะพบได้บ่อยกว่า
จะเป็นก้อนสีขาวสีเหลืองหรือว่าสีเขียว
แต่ไอ้สีดำเนี่ยเกิดจากบิลิรูบินเป็น pigment ชนิดหนึ่งอะนะฮะเป็นเขา
เขาเรียกว่าไอ้เนี่ยกาลิสโตนเนี่ยมีสีน้ำตาลหรือว่าสีดำ
ปัจจัยที่เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดนิ้วในถุงน้ำดีได้แก่

ตับก็เลยขับคอเลสเตอรอลมาในน้ำดีมาก
โดยเฉพาะผู้มีน้ำหนักเกินเป็นเบาหวานไขมันในเลือดสูง
และกล้ามเนื้อถุงน้ำดีไม่สามารถบีบไอ้คอเลสเตอรอลตัวนี้ออกมาได้
จึงทำให้มีคอเลสเตอรอลตกค้างอยู่

มันจะเข้าไปตรงนั้นไม่ได้ชาไข่มุกมันต้องอยู่ในกระเพาะ
อยู่ในกระเพาะที่เคยที่เคยที่จีนที่ผ่าออกมาที่เด็กแล้วมันแข็งเป็นเม็ด
เป็นก้อนหินเนี่ยเพราะว่ากินเข้าไปเยอะย่อยไม่ทัน
หลายคนก็ตกใจว่าอุ๊ยกินแล้วมันพลุบเข้าถุงน้ำดี
ไม่ใช่ ก็แต่ก็ทำให้เรารู้ว่าไอ้คอเลสเตอรอลเนี่ยมันไม่ได้แค่อยู่ในเลือดเท่านั้น
มันเข้าไปในถุงน้ำดีและทำให้เกิดนิ้วได้ด้วย นี่ อืม
แล้วถุงน้ำดีถ้าเกิดล็อกขึ้นมาเนี่ยตัวเหลืองเลย เกิดติดเชื้อในกระแสเลือดเลยตายเหมือนกัน

ใช่งั้นเรื่องสุขภาพนี่เรื่องสำคัญเนอะเป็นอะไรนิดหน่อยเนี่ยนะ
ต้องรีบจัดการทันทีไปทิ้งไว้
อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็น่ากลัวมากเลยทีเดียวนะคะ
เราจะมีคลิปให้ดูด้วยอันนี้ได้มาจาก เฟซบุ๊ก ของคนที่ชื่อว่าดวงเกษมพงศ์
ซึ่งก็เป็นภาพคลิปนะคะรถเบ้นสีดำเนี่ยขับอยู่ด้านหน้ารถฉุกเฉิน
คือแอมบูแลนซ์เนี่ยนะฮะที่กำลังจะแบบว่าไปส่งคนไข้ไปที่โรงพยาบาล
รถเบ้นสีดำคันนี้ขับเนี่ยโดยที่แบบว่ารถไซเลนมีด้วยนะ
ขับเนี่ยก็อยู่อย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องชิดซ้ายไว้ ตลอดเลยนะคะใช่ค่ะ

ยังไงก็ไม่เข้าเด็ดขาดคุณดูไปเรื่อย

ก่อนที่จะลงนี่ส่งมือขึ้นมาอีก
ชูนิ้วให้อีกต่างหาก

ซึ่งนิสัยดีจริง
ดีไหมนี่ถ้าเกิดเป็นญาติอยู่บนรถฉุกเฉินเนี่ย เป็นได้นะพี่เราจะรู้ได้ไง

วันหนึ่งถ้าสมมุติว่าพ่อหรือแม่เธอเนี่ยนะอยู่บนรถฉุกเฉินแล้วเจออย่างนี้บ้าง

นี่ นี่นี่นี่นี่นี่เขาเขาเซ็นเซอร์ นี่

ล่าสุดวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน
ทวิตข้อความว่าเจตนาไม่หลบรถพยาบาล
ขณะที่รถขับรถส่งผู้ป่วย
ระวังเจอข้อหาเจตนาฆ่าผู้อื่น
การขับรถกีดขวางเส้นทางรถพยาบาลนั้นนะคะ
เข้าข่ายผิดกฎหมายตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก

เมื่อเห็นรถฉุกเฉินในขณะปฏิบัติหน้าที่
ใช้ไฟสัญญาณแสงวับแวบ
หรือว่าได้ยินเสียงไซเลนเนี่ยนะคะ
จะต้องให้รถฉุกเฉินผ่านไปก่อน
ฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาท
นอกจากนี้เนี่ยนะน้อยไปเหรอ
ผู้ที่ขับรถกีดขวางรถพยาบาล
อาจจะถูกตั้งข้อหานักตามมา
ถ้าหากการกระทำนั้นเป็นเหตุโดยตรง
ที่ทำให้ผู้ป่วยในรถพยาบาลถึงแก่ชีวิต

เข้าข่ายนะกระทำความผิดโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
หรือกระทำโดยเจตนาเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ซึ่งเกิดขึ้นอยู่กับพฤติการ
ตรงนั้นเลยทีเดียวแล้วยังไงล่ะคุณเห็นไหม
อย่างนี้ถ้าเขาป๊อกป๊อกไปในรถ

ใช่แน่นอนน่ากลัวนะ

กล้องหน้ามันมีประโยชน์มากจริง

เป็นรถ ฉุกเฉิน น่ะมันสำคัญน่ะ ปาโ ท เขาไม่
ใช่แบบว่ามาแบบว่าแล้วเขาเปิดหวอด้วยไง ถ้าเป็นบาง

ก็เลยงงว่าคนประเภทนี้ที่เขาโกรธเพราะอะไร

เด็กก็เป็นเธอเห็นป่ะที่แพ้เกมแล้วตีแม่

เหมือนกับคนเดี๋ยวนี้อดทนไม่ได้

ร้อนก็ต้องทนกลางคืนถึงจะเย็น
หน้าหนาวก็จะหนาวเดี๋ยวนี้เกิดมาอยู่ห้องแอร์เลย
ไม่ต้องทนร้อนอยากกินอะไรก็มีเลย

เดี๋ยวนี้มันทำให้คนไม่มีความอดทนต่ออะไร

จริงคุณหนุ่มแล้วเด็กจะเป็นเราเนี่ยยังเกิดพี่เนี่ยยังมียุคแบบว่า

เกิดมาหลายสิบปีแล้วไงหกเจ็ดสิบปีแล้วพี่หนุ่มก็เข้าใจแหละ อ้าว

เราเปลี่ยนเรื่องอันนี้เลยมาเคลียร์เรื่องนี้ก่อน

ไม่แต่อันนี้น่าสนใจจริงมันจริงอย่างที่พี่เหมียวพูดนะ
อาจจะไม่มีผลเพราะว่าพอฝนตกอาจจะหนาว
อันนั้นไม่ใช่นะไม่ใช่ หมดฤดูพี่เหมียวไปแล้ว ไม่
อันนั้นไม่ได้อยู่ไฟ จริงค่ะคุณหนุ่ม เรา แต่เรื่องจริง จริงเออ
เราให้เด็กเนี่ยเราจะปกป้องเขามาก
แล้วเราก็มีเรื่องราวให้มีอุปกรณ์ปกป้องเขาเยอะมาก

เลี้ยงลูก ต้องอดทนไม่มี เพราะฉะนั้นพอไปเจออะไรที่มันต้อง

ไม่รักกูยิงทิ้งเลยไม่รักกูใช่ไหมมึงตาย
ไม่รักใช่ไหมตบอันนี้แย่งผัวใช่ไหม
หมายถึงว่าเด็กนักเรียนตบกันด้วยเรื่องผู้ชายเมื่อก่อนมีที่ไหนแล้ว มัน เออเออเออ
เพราะมันมีความอดทนมีความยับยั้งมีเหตุให้มีจุดมีระยะ

พี่ว่ามันส่งมันยากอะเพราะว่าพ่อ

เพราะพ่อแม่ก็ไม่ทัน
เราว่าเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้นี้ที่เหมียวพูดบอกว่าวิวัฒนาการเราเจริญก้าวหน้ามาก
เราไปดูประเทศอื่นเขาเจริญกว่าอีกตั้งเยอะนะ

เพราะว่าเขาสั่งสอนมา
ทุกอย่างเสิร์ฟได้ใช่ไหมมีหมดได้หมด

แตงโมอยากจะเป็นสี่เหลี่ยมกูยังทำได้

แต่เขามีความอดทน

นี่ไงทำไม จะสอนไหม มันอยู่ที่การ เขา เข้าคิวคือ

อย่างนี้ดิฉันเนี่ยเผลอเลอนะบางทีไปเดินไป
นะเรามองไม่เห็นคิวเนี่ยพอเราเดินไปเนี่ยเหมือนกับไปแซงเขา
เขาจับฉันซิเสื้อแล้วดึงมาอย่างนี้

เขาจับเลยเขาบอกไม่ได้ คนไทยอะ
ผัวฉันเข้าคิวอยู่แล้วมีคนมาซื้อเนื้อ

เหมือนกับว่าฝรั่งอะแกเป็นฝรั่งไงผัวฉันอะเออแบบแกแบบแซงอายไงอายโดนฝรั่งว่าว่า

แล้วจะอบรมยังไงแค่นั้นเอง

ใช่ป่ะหน้าเราร้อนเหรอ
ร้อนแล้วเข้าห้องแอร์เลยเมื่อก่อนร้อนทนเอากินน้ำนะเอาเอาแป้งทา

เออไม่แต่ญี่ปุ่นก็เก๋กว่า
ฉันจะกินแตงโมสี่เหลี่ยมเออเขาทำได้
สี่เหลี่ยมเพราะว่าเวลาเวลาสี่เหลี่ยมเพราะว่าเวลาขนส่งจะได้ไม่เปลืองเนื้อที่

สี่เหลี่ยมจะได้เต็ม เต็มคอนเทนเนอร์พอดีเป็นสี่เหลี่ยม

เขาเจริญไปขนาดนั้นนะจิตใจเขายังทำได้เลย

ก็สูงสุดเพราะว่าอะไรมันก็นี่ไงมันก็อยู่ที่ความที่มัน วินัย วินัย แข่งขันสูงมาก ญี่ปุ่น

ไม่แล้วเราเนี่ยทำได้ไหมเพราะเรามีพุทธศาสนา
จริง มันยิ่งต้องได้มากกว่าแต่เราไม่ทำวินัยก่อน
อันนี้เป็นกรณีน่าสนใจทีเดียวนะจริงพอฟังแล้วเออมันก็ จริงนะเมื่อก่อน
ผลไม้นอกอะโอ้โหมันเรื่องมีค่ามากต้องทนรอ
คุณแม่ตั้งแต่ข่าวหน้าหนึ่งที่เรานั่งอ่านข่าวทุกวันก็เกิดจากเนี่ย แ ตั้งแต่หนุ่ม รถต่างๆรวมถึง อารมณ์ แน่นอน ทุกคนมี

โอ้โหเนี่ยวันหนึ่งก็โดนผู้ชายหลอกโง่นั่นนั่น
รู้ทุกเรื่องยกเว้น เรื่อง จริง เรื่องจริง

ด่าเขาแล้วก็แท็กด่าเขาเป็นแบบ

ดูสิไม่ต้องไปร่วมนี่ยกตัวอย่างอย่า
ไปร่วมแล้วเดี๋ยวเรื่องจากที่จุดเดียวกลายเป็นร้อยจุด
ใช่นะเอ้าไปอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
วันแรกของการลงทะเบียนร้อยเดียวเที่ยวทั่วไทย
โอ้โหเขาบอกว่า สี่นาที ยังไง

ท่านเป็นผู้ว่าการท่องเที่ยวประเทศไทยเปิดเผยนะครับว่า
วันนี้เนี่ยเป็นวันแรกนะครับที่เปิดขายร้อยเดียวเที่ยวทั่วไทย
ซึ่งทางสทนั้นเปิดให้ประชาชนคนไทยที่สนใจเนี่ย
ไปเริ่มการซื้อสินค้าท่องเที่ยวที่สนใจได้

ปรากฏว่าใช้เวลาเพียงสี่นาทีฮะ
เขาบอกว่าผู้มาลงทะเบียนเนี่ย สี่หมื่น คนเต็มเลย
จากนั้นระบบลงทะเบียนตัดคนเข้าลงทะเบียนก็ ไม่ได้นะฮะ
คือส่วนคนที่ลงทะเบียนได้คิวเรียบร้อย
ระบบจะจัดให้เข้าไปซื้อสินค้าเป็นชุดชุดละ หนึ่งพัน บาท
ชุดแรกเนี่ยสั่งซื้อของไปแล้วสี่ร้อยห้าสิบรายการ
แล้วก็จะขายให้คนกลุ่มนี้จนครบ หนึ่งพัน รายการ

ส่วนผู้ที่สนใจเองก็ยังมีเวลาเข้าไปซื้อได้อีกสามวัน
คือวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง ธันวาคมนะครับ
วันละ หนึ่งหมื่น รายการรวม สี่ วันก็คือ สี่หมื่น รายการ
ขอย้ำว่าเวลาเปิดในแต่ละวันคือหกโมงเช้านะครับ
ให้เข้ามาลงทะเบียนเอาไว้ก่อนได้เลย
ส่วนสถิติในการซื้อนะของคนกลุ่มชุดแรกเลยที่เข้าไปซื้อนะฮะ

อันดับสามก็เป็นพวกอาหารอันดับสี่เป็นสปา
อันดับห้าเป็นพวกงานกิจกรรมต่างเที่ยวต่างอะไรอย่างนี้
รถเช่ามีแพ็คเกจทัวร์นะฮะ
คือเรียกว่าคนเข้าไปแห่จองกันเยอะจริง

ถ้ามันมีอ่าถ้าทันวงการส่วนมากคนไปซื้อไอ้พวกตัวเครื่องบิน
เครื่องบินนี่จะเพราะว่าอย่างอื่นเราพอไหว

ใช่ใช่ไหมฮะ สี่หมื่นรายสี่นาที

หมายถึงว่ามันเหมือนเหมือนซื้อฉลากอะแล้วถูกอะใช่ไหม เออซื้อฉลากแล้วถูกอะ ใช่ ก็คือเขาก็กันไว้ส่วน
ไม่ใช่ร้อยหนึ่งค่อยไปนั่งที่หางแล้วคุณแม่
แต่วันนี้บางทีคุณแม่ก็ไม่ต้องรอ

อารีบาบาก็นี่กำลังจะบอกฉันพูดเหมือนมดดำไหม

เว็บไซต์ช้อปปิ้งออนไลน์ยักษ์ใหญ่นะคะ
ลูกค้ามาซื้อสินค้ากันอย่างถล่มทลาย
ต่อเนื่องแต่วินาทีแรกที่ประกาศว่าลดตั้งแต่วินาทีนี้ไป
ขายได้เท่าไหร่ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์

ภายใน หนึ่ง นาที แปด วินาที
ล้านดอลลาร์เป็นเงินไทยคือ สามหมื่นสามร้อย ล้านบาท

ฉันอยากจะรู้จังเลยถ้าเงินนั้นมันไหลเข้ากระเป๋าเราเนี่ย
มันจะขนาดไหนวะ คง

คือทุกคนรอเลยเพราะลดจริงลดครึ่งหนึ่งเลยอย่างน้อยนะฮะ

พุ่งขึ้นไปที่ แปดหมื่นสี่พัน ล้านหยวน
หรือกว่า สาม หก สี่ หมื่นแสนเอ้ยสาม สามแสนหกหมื่นสี่พันล้านบาท
อะไรวะสาม สาม สามแสนล้าน

หลังจากจบเวลา สิบนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นเขานะคะ
ยอดขายพุ่งไปที่ หนึ่งแสนล้านหยวน

ประมาณประมาณเท่าไหร่ว่าเจ็ดแสนล้านหยวน

ก็คือจบที่เจ็ดแสนล้านหยวน

คือมันเป็นคืออันแรกมันไม่ใช่ลา

คิดว่าหนูก็จะบอก แต่เดิมเขาเป็นพระเด็จ

ตัวน้องคนใหม่น้องดาราใหม่น้องปาริส
การเล่นแข่งเหมือนกันใช่ไหมคะตอนนั้นพี่หนุ่มเล่นแข่งเหมือนกัน

หนูก็รอดูหน่อยว่าพ่ออีส้วมคนไหนวะ ไม่

ท้ายรู้อ๋อพี่หนุ่มเล่นเป็นตัวเอง
สุดยอดพริ้วมากเหมือนกับ เพิ่งอ่านบทก่อนเข้าปั๊บปั๊บปั๊บเขาสามารถจะ มีมีบท

ไหวสิ พี่ว่างพี่กินทูบก่อนไหม

เวลากล้องตัดมาที่หน้าหนุ่มอะนะ
แล้วเหมือนกับแบบตัดมาใหม่สิเมื่อกี้
นี่ไงเหมือนแบบว่าบูชาตลอดเวลา

คนอื่นเขาคิดเขาคิดลิขสิทธิ์นะ เขาก็เลย

เรื่องลูกสาวฉันชมพู่ของเราเรื่องหวยมนต์สิทธิ์คำสร้อย
เดี๋ยวกลับมา

มีลูกเต้าแล้วนะลูกแฝดนะก็โตแล้วนะ
อายุก็ปลาเข้าไปเท่าไหร่นะตอนนี้

แต่ว่าพ่อแม่นี่นะยังหุ่นเป๊ะอยู่เลย
เพราะว่าทั้งพ่อทั้งแม่เนี่ยก็เข้าฟิตเนสนะ
โอ้โหรูปร่างแบบว่าที่สุดน่ะนะที่สุดน่ะ

แล้วค่ะเขามีเทรนเนอร์ส่วนตัวด้วยนะ
จะบอกให้คอยดูแลรูปร่างอะไรต่างนานา

แต่เทรนเนอร์เขาหล่อเหรอคุณแม่ ใช่ใช่นี่เขาก็แบบว่ามีเทรนเนอร์ส่วนตัวนะ
ว่าแข็งแรงขนาดไหน แล้ว สามีก็ไม่เบานะสามีก็แข็งแรง ค่ะ

ไปดิมีไหมมีสามีแข็งแรงไหม

นี่เขาสามารถที่จะแบบว่า

ให้ภรรยาขี่คอได้ถึงขนาดนี้
คุณคิดดู ว่าแข็งแรงไหม
แรงค่ะพี่ วันนี้โชว์เลย ไม่ไหวอะ

หมายถึงให้ผัวพี่ขึ้นไปขี่บนคอพี่

หนูกำลังหนูตกใจพี่หนูว่าผัวคุณแม่รับ

บุคคลที่แค่เอามืออัง

ก็บุคคลที่จะเอามืออังกันเล่น

ทำไมอะโดมเขาไวนะคะ

แล้วไงอะทงโฟมแบบไม่เน่าด้วย

ช้างพลาย ช้างพังเออ
ดูไปเขาก็ยังหวานอยู่นะเมื่อกี้ใช่ไหม
ขนาดเขาแบบว่าลูกเต้าโตขนาดแล้วยังหวานอยู่

คือพาดรไปตัดผมก่อนแล้วค่อยไปดูโขนใช่ไหมคะ

อยากรู้อะบางทีเขาก็ดูแลเขาอะ
เขาอยู่คนเดียวอะพี่มันอยู่เป็นเพื่อนไหม

เขาบอกเขามาคนเดียวใช่ไหมเมื่อกี้พี่บอกพี่ม้าเขาบอกมาคนเดียว

ทำไมถึงแบบไม่แบบเออให้มานอนพักที่คอนโดพี่ไม้ฉันไหมอะไรอย่างนี้

ก็เป็นแฟนกันไม่ได้เหรอ

โอ้ยขุดบ่อมากเลยคุณคุณแม่มาลงบ่อไปเลย

โห เออเออเออ เออเออ เออเอามาสิ นะ งงมากเลย

อาจจะดูอยู่ก็ได้มึงพูดมาก สงสาร เขาดูอยู่

ย้อนหลังรออยู่เนี่ยไง
จะบอกว่าวันนี้ไปซื้อข้าวสารแล้วแล้วเจ้าของร้านขายสารบอกเนี่ย

เหรอไม่ เป็นไรไปบอกเราเออ บางทีเราก็เป็นเรื่องอ้วกๆเหมือนกันนะ คนดูเวลาตอนกิน ข้าวเยอะ

อีจิตใจธมินหินชาติคนอย่างแก
สารอาหารเย็นว่างั้น งั้น
งั้นขอเสนอเรื่องนี้กินข้าวลงแน่มนศิษย์คำสร้อย
ตอนนี้ใกล้ถึง สิบหก พฤศจิกาแล้วนะคะ
งานนี้นักเสี่ยงโชคกำลังมองหาเลขเด็ดกันใช่ไหมฮะ
จะเล่าให้ฟังว่าแฟนคลับของนักร้องลูกทุ่งอย่างมนศิษย์คำสร้อยเนี่ย
เขาเฝ้ารอคอยถึงเลขที่พี่มนต์สิทธิ์จะให้
นะคะพี่ บักเถิง บักเถิง บัก เถิง โอ้โหดู คิ้วสิดูคิ้วสิ
พอผ่านมาเนี่ยเขาให้เลขเด็ดและแฟนคลับรับทรัพย์เกือบทุกงวด
ล่าสุดมนต์สิทธิ์คำสร้อยนะฮะ
ในเฟซบุ๊คเขามีภาพที่ตัวเองเนี่ยไปร้องเพลง
แล้วก็ระบุว่ามีสาวสวยคนหนึ่งเดินมาจับมือ
แถมขอเลขเด็ดด้วยตนก็เลยบอกไป
ที่สองโปรดใช้วิจารณญาณในการดู

ขอบคุณ shake hand กันนี่เลยเป็นไงล่ะ ก็เลขที่บอกมันก็เกือบครบทุกตัว เพราะว่า

แล้วซึ่งแบบเดี๋ยวนี้ทุกคนจะขอเขาหมด

ทำไมคนเขาถามว่าทำไมถึงบอกเลขนี้

เช่นโดยเฉพาะเลขที่จะแม่นคือเลขอุบัติเหตุ
รถชนรถคว่ำรถอะไรอย่างนี้

เขาบอกว่านั่นแหละคือเป็น ทริคของเขา แล้วแล้วตัวแกซื้อไหมตัวแก ถ้าถูกเลยก็มีเงินแล้วไปเกาหลีไหม สมควรมากเลยนะ ซื้อ เลย เขาถูก เขาถูกเขาถูกเลยเลย อุ้ย
ก็หนึ่ง หนึ่งปลูกผม พี่จะก็ไปทำอะไร
ตรงร่องร่องคิ้วอะมันมันควรจะต้องตึง ต้องตึง ทำได้เลยเหรอ เขาทำยังไงตรงนี้

ก็ได้หรือไม่ก็ไปดึงเอาแต่ก็ไป

ใช่ก็นี่ไงแกนี่อาจารย์เป็นหนึ่งยังมีเลย
ก็ยังโดนคดีความเลยก็มี เส้นอย่างเงี้ย โดนเรื่องอะไร
ก็เรื่องเกี่ยวกับบ้านช่องอะไรเขานั่นแหละ
ตอนนั้น ใช่ เส้นตัดระหว่างคิ้ว

โอ้ยแกก็โบแกอย่ามาต่อ
ไม่ได้โบเลย จริงเป็นปีแล้วอ๋ออย่ามา
เอา ฟังให้ดีนะคุณผู้ชม

คือยายังไม่หมดฤทธิยายังเดินอยู่

ว่าไม่ได้ของแม่เหมียวก็ตึงใช่เล่นคะเนี่ย
ฉันกำลังเดินเว้ยฉันทำมาเกือบปีแล้ว

มันไม่ได้ขึ้นแบบภายในสามเดือนมันค่อยมา
ใช่มันก็ค่อยเป็นไป
แต่คุณแม่คือเป็นรุ่นก่อนโบแต่แต่รุ่น

ก็คุณแม่บอกว่าบางคนไม่ต้องโบแล้วไปดึงทีเดียวเถอะอย่างนี้
ก็มันแก่มากแล้วไงแล้วโบไปก็เท่านั้นน่ะ
มันทำให้กล้ามเนื้อตายแล้วอยู่กับที่ใช่ไหม
มันก็แบบว่าช่วยได้ระยะหนึ่งถึงเวลา
อย่างพี่อย่างพี่เถิมเมื่อกี้ต้องไปทำอะไร
เอารูปที่อันนั้นสีเสื้อเหลืองอะรูปเสื้อเหลือง เสื้อเหลืองไม่เอาเสื้อเขียวไม่เอา บางทีหน้าผากกว้างมันเป็นโหงวเฮ้งที่ดีป่ะ ไม่ ไม่ใช่อีกอันนึง นี่ป่ะนี่ป่ะ เอาเสื้อ
กอะ เอออะไปดู เอาทางทาปากไง นี่นี่นี่นี่ ทำไมนางปากแดงแดงนะ เหรอ อ๋อตรงเส้นตรงนั้นน่ะไม่ดีตรงคิ้ว ผมก็ต้องปลูกลงมาเพราะมันเถิกไป แล้วก็ร่องคิ้วนะนะก็ต้องไปดึงไงมันจะได้ไม่มีร่องแก้ม มุมปากร่องน้ำหมาก แล้วร่องร่อง ตรงตรงมุมปากเขาเรียกว่า
ก็ควรจะต้องไปดึงด้วยแล้วก็ทำฟิลเลอร์ด้วยไปพร้อม ใส่ฟิลเลอร์ก่อน
พอไม่รอดแล้วแล้วใต้ตาหางตาก็ตก
ก็ต้องไปทำไอ้นี่เอ็นโดไทขึ้นไป
คือทั้งหมดทั้งหน้าเนี่ยถ้าทำเท่าไหร่

โอ้ยวันสองวันเสร็จแล้ว

อยากให้พี่ม้า นี่อยู่เชียงใหม่นี่อยู่เชียงใหม่รับงานอยู่เชียงใหม่
อยากให้พี่ม้าเอาของพี่มาไทยอินเราจะได้คุยกันเต็ม

ไปดูเรื่องของ เรื่องของนี่ฮะ ยังมีอยู่อะ

ปรากฏว่าคุณโรเบิร์ตสายควันนี่ถึงกับตะลึงนะ

ซองบางน่าจะไม่ได้ให้เงินเยอะ

กอะสิ เปิด เอามึงฉีกเลยอะ พูดเลยนะ อ่าฉีกเลยมึงใส่เท่าไหร่อะ อายนะ ไม่อายกูไม่อายหรอก ฉีกแล้วต้องนับด้วยนะ โอ้โห

อกไหม เป็นไง

อันนี้มาตรฐานกูกูใส่

มึงใส่เท่ากูเลยเหรอ ไอ้เหี้ยรู้ไหมว่า
นี่ นะฮะ คุณหม่ำก็ให้หมื่นหนึ่ง นะครับ ไม่ เยอะอะไม่ดีเหรอ เออไม่แต่มันน่ากลัวไหมถ้าเราไปเจอ
แล้วมาเปิดอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ค่ะ บางโอ้โหบางคนก็ใส่ gift voucher พี่ ทำไมอะ

เอากิฟต์ไวเชอร์ใส่ในห้อง ที่ตัวเองได้แถมมา

เป็นแบบโอ้โหเป็น นายห้าง ใหญ่เ จ้าเจ้าสัว ใหญ่โตเลยนะ อ๋อ นวดหน้าภายในห้า พันบาท เออ

ห้าพัน ไม่ก็เกินกว่าห้าพันก็ประมาณแบบสองสามหมื่นอะแม่
แต่เป็น gift voucher ไง แต่โอเคนะก็ได้เอาไปซื้อของได้
Gift voucher คือไปใช้ในผลิตภัณฑ์ในเครือข่ายเขาในโรงแรมของเขา
แล้วก็ที่สำคัญคือเจ้าสาวเขาก็เปิดด้วยเขาก็ตกใจ
เขาก็รู้นะเป็นใครแล้วก็บอกว่า คือถ้าเกิดให้ gift voucher ก็ไม่โกรธหรอก
แต่กดตรงที่ว่าหมดเขตมีวันหมดเขตด้วยเดือนเดียว
คือถ้าให้แต่ถ้าเออให้อยู่เป็นปีไม่มีเขตหมดเขตโอเคแต่คือ
เออแต่นี่คือไม่ถึงเดือนอย่างนี้สมมุติเขาแต่งวันที่เก้าอย่างนี้

คนให้เขาก็จะคิดแบบนี้แหละ
โอเคเดี๋ยวกลับมาอีกเบรกคงกลับมาแล้วออกเลย

เอาละค่ะมีเรื่องแบบว่าน่าปราบปลื้มมากเลยทีเดียวนะคะ
ก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นใช่ไหมคะก็มีคนบาดเจ็บอยู่ที่ซอยนาจอมเทียน
ตรงตำบลนาจอมเทียนพัทยา
ใช่นะแถวนั้นก็มีหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานเขาก็ไปช่วยเหลือ
แต่ผลปรากฏว่ามีผู้บาดเจ็บประมาณอยู่เก้าคนเลยนะ
เพราะมีการขับขี่กันมาที่จอมเทียนสิบนี่แหละค่ะเพื่อมุ่งหน้าจะไปสุขุมวิท
แต่ผลปรากฏว่าเนี่ยรถก็ได้เกิดแบบว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นตรงนั้น
ก็มีสาวคนหนึ่งเนี่ยน้ำใจงามมากๆเลยจอดรถมาปั๊บก็ลงเข้าไปช่วยเหลือทันทีนะไป
ไปดูคนที่เป็นบาดเจ็บในอุบัติเหตุครั้งนี้
ก็ยังนำผมเอาความรู้มาประถมพยาบาลให้นะฮะ
อย่างแบบว่าคล่องแคล่วมากตามหลักสูตรที่ทางการแพทย์ที่ได้เรียนมา
ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บไปสามคนหญิงคนนั้นก็คือ
นางงามเก่านะฮะ โอ้แต่งตัวไปเที่ยวมากเลยนะ
ใช่เขาก็กำลังจะไปเที่ยวนั่นแหละค่ะก็เข้ามาดูผู้ที่แบบว่าบาดเจ็บนะฮะ
นำส่งโรงพยาบาลนะแต่ว่าก็เรียกได้ว่า
เขาเริ่มต้นจากการดูแลปฐมพยาบาลข้างต้นไว้ก่อน
แพทย์หญิงละละนากล้องธารณินนะคะหรือหมอเจี๊ยบละละนาของเรานี่
นั่นแหละน่ารักมากอันนี้ก็ดีเห็นไหม
อย่างนี้เวลาเชื่อไหมเวลาเราขึ้นเครื่องบินเนี่ยนะ
พอมีอะไรเกิดขึ้นบนเครื่องบินไม่สบายหรืออะไรเนี่ย
เวลาเขาประกาศบอกว่าใครเป็นหมอจะมีตลอดเลยนะ
แปลกแปลกมากไหมจะมีตลอดเลยบนเครื่องบิน

เออสี่ร้อยห้าร้อยคนนะนะบนเครื่องจะมีเลยทันที
โอเคนะครับวันนี้ไปลอยกระทงที่สำคัญเมาไม่ขับนะครับ
พาลูกพาหลานไประวังดูแลให้ดี
อย่าให้ไปอยู่ใกล้ท่านงท่าน้ำเดี๋ยวตกน้ำตกท่าไปจะลำบาก